ไหนไหนไหนไหนไหน
กำลังใจก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน